อีกแล้วส่งเข้าประกวดค่ะ
ห้องสาวสวยแต่ทำไมสภาพห้องไม่สวยสมเจ้าของห้องเลย

นี่เคยเห็นแต่อี อะไรอะ

เอาเอา
ไม่ถนัดพี่แมวเอาอีกข้างนึงมา
นี่นะครับแม่บ้านคือแบบไม่ไหวเลยครับแม่บ้านแบบอ้วกกันเป็นแถวแล้วครับ
ประตูเลื่อนไม่ได้ ประตูพังประตูหลุด
ตรงไหนให้ นอน โอ้โห
ตรงไหนถ้าว่าเปิดแกรกเข้าไปสภาพคืออย่างนี้

มากเลยนะเหมือนกับเป็นการประชันกันอะ
ห้องใครจะสกปรกสุดรกสุดมันไม่ใช่ไหม
เจ้าของห้องเช่าเองเขาไปที่คอนโด

เขาช็อกเลยเมื่อเห็นสภาพห้องแบบนี้
เป็นห้องเช่าคือเป็นคอนโดแหละ

คือคุณอาร์ตคุณอาร์ตเขาให้ข้อมูลแบบนี้

ผมติดต่อกันผ่านไลน์ทำสัญญาอยู่ปีนึง

ปัญหาของเขาคือจ่ายค่าเช่าไม่ตรงเวลา

แต่ว่าตัวคุณอาร์ตไม่ได้คิดค่าปรับอะไรเลยนะ

นิติบุคคลแจ้งมาบอกว่า

ผู้เช่าห้องนะคะแอบเลี้ยงแมวมันผิดกฎของนิติคอนโดนะคะ
ถ้าเกิดว่าไม่เอาแมวออกเนี่ยมีค่าปรับนะคะวันละพันหนึ่งค่ะ
แล้วก็ค่าปรับกรณีฝ่าฝืนกฎอีก ห้าพัน นะคะ
เพราะว่าลูกบ้านเนี่ยเขาร้องเรียนมาว่าห้องที่คุณปล่อยเช่าเนี่ย
คนที่เขามามาเช่าต่อเนี่ยทำพฤติกรรมแบบนี้
แล้วทางนิติเองเดินผ่านหน้าห้องก็ได้กลิ่นแมวด้วย
ได้ยินเสียงแมวด้วย แล้วตอนนั้นน่ะคุณอาร์ตก็กลัวจะโดนค่าปรับไง
ก็เลยส่งข้อความไปหาผู้เช่าคนนี้ที่บอกผู้หญิงอยู่กับแฟน
บอกให้ย้ายออก เพราะว่าคุณเลี้ยงแมวผมไม่อยากให้มีปัญหาเรื่องการเออ
เรื่องอื่นๆตามมาด้วยฝั่งผู้เช่าเองเขาบอกว่าอ๋อโอเค
เดี๋ยวภายในอาทิตย์นึงเดี๋ยวจะย้ายออกนะคะ ครับ
ครบกำหนดเสร็จปั๊บอ้าว ก็มาบอกมาบอกกับทางคุณอาร์ตบอกว่า
ยังไม่มีเวลาย้ายออกเลยอะยังไม่ได้เคลียร์ห้องเลย
ไม่ได้จ่ายค่าน้ำด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งห้องน้ำมันมีปัญหาขออีกสามวันได้ไหมอะ
คือผลัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆอะคุณผู้ชม อืม
พอถึงกำหนดก็บอกไม่ว่างอีกเอานัดกันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาวันอาทิตย์ที่แปดเนี่ยแหละ
พอเข้าไปปั๊บเนี่ยติดต่อฝั่งผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ก็เลยเปิดห้องเข้าไปดูโอ้โห
ตกใจเลยอะ คือเปิดมาปั๊บเรื่องแมวเรื่องเล็กไปเลย อะใช่
พี่แล้วเปิดไปคุณผู้ชมทานข้าวอยู่แน่เลย กลิ่นมันตีเข้ามาเลย
ในห้องน้ำ ไม่ไม่บรรยาย เอาไม่เป็นไรคือน้ำแข็งไม่ต้องบรรยายเอา
แต่แค่บอกเฉยว่าไม่กดเอาแค่นั้นพอ
แล้วนิติบุคคลบอกว่าโหนี่ ไม่อยากพูด

เรื่องนี้เคสนี้คุณอาร์ตบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งความจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ไม่มันแค่แค่นะผมว่าเอาขยะที่คุณทิ้งในแต่ละวันเนี่ยเอาไปทิ้งข้างนอกเนี่ยมันยากเหรอ?
ก็มันไม่ใช่แต่ละวันไงพอมันผ่านวันหนึ่งไม่ทำสองวันอาทิตย์หนึ่งเดือนนึงมันก็กลายเป็นแบบนี้
ทำทุกวันดิสองวันก็ได้ขยะวันหนึ่งมันอาจจะไม่เต็มถังหรือยังไงอะสองวัน
อาจ จะผลัดไป เรื่อยๆไง ก็เอาไปทิ้ง โอ เออ้ แต่อันนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่มันลึกมากไปกว่านิสัยน่ะ อืมเออนะ อ่าคุณผู้ชม อืมใช้ คำว่า